กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพครับ
ผมว่าที่ร้อยตรีวงสยามเพ็งพานิชภักดีครับ สมาชิก วุฒิสภา
ในฐานะ สมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับ
วันนี้ ผมอยากจะกราบเรียนท่านประธานไปยังพี่น้องประชาชน
ว่าวันนี้เนี่ย เรากำลังพิจารณาเรื่องเร่งด่วน
พิจารณาเรื่องร่างที่จะ
แก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งสิบสามร่าง
ผมได้พิจารณาดูแล้ว ทั้งสิบสามร่าง
พี่น้องประชาชนได้ประโยชน์อะไร

มันเร่งด่วนกว่าโควิด สิบเก้า
ที่กำลังเป็นภัยพิบัติไปทั่วโลก
ทำให้ประเทศไทยเรานั้น
ยังไม่พ้นกับภัยพิบัติ
ทำให้เรายังต้องเร่งฉีดวัคซีน
ตามกำหนดที่รัฐบาลได้กำหนดไว้
และจะเปิดประเทศ ภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน
เพื่อให้ประชาชนนั้นได้มีความมั่นใจ
ในการที่จะประกอบอาชีพ
วันนี้ทุกหัวระแหงครับ
พี่น้องประชาชนเดือดร้อน

วันนี้พี่น้องประชาชนได้อะไร
ก็อยากจะตอบกับพี่น้องประชาชนว่า

ผลประโยชน์ตกกับนักการเมือง
ไม่ว่าจะเป็นเขต สามร้อยห้าสิบเขต

ไม่ว่าจะเป็นบัญชีบัญชีรายชื่อ

ก็เป็นการแย่งชิงอำนาจกัน
เพื่อที่จะเข้ามาบริหารประเทศ
เพียงเท่านี้เองครับท่านประธานครับ

ที่ประชาชนรอดูว่ามันออกฤทธิ์ออกเดชอย่างไร
แล้ววันนี้มันออกฤทธิ์ออกเดชแล้ว
ทำให้นักการเมือง ได้มาเร่งแก้ไข
เพื่อที่จะไปสู่การเลือกตั้งครั้งหน้า
ผมว่าที่ร้อยตรีวงสยามเพ็งพานิชภักดี
มาจากการสมัคร ด้วยตนเอง
เป็นสมาชิกวุฒิสภา จากอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร
ก่อนที่จะมาสมัครนะครับได้อ่านแล้ว
รัฐธรรมนูญปีหกศูนย์เนี่ย เป็นสวได้เพียงครั้งเดียว
แล้วต้องเว้นวรรค จะไปเป็นสส

จะไปเป็นรัฐมนตรีก็ไม่ได้
เพราะเขาเขียนไว้ป้องกันประโยชน์ทับซ้อน
วันนี้เราจะมาแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ผมอ่านแล้วก่อนจะไปสมัคร
สว ต้องเป็นกลางทางการเมือง

จะเป็นสมาชิกพรรคการเมืองไม่ได้
เพราะฉะนั้นสวที่มาอยู่ในที่ประชุมแห่งนี้เนี่ย

มันจึงมีความหลากหลายเป็นผู้มีทรงคุณวุฒิหลากหลายสาขาอาชีพ
เพื่อที่จะมาทำหน้าที่ตามที่มีอำนาจและหน้าที่
ก็คือวันนี้ มากันกองกฎหมาย
วันนี้ผมนั่งฟังด้วยความอดทน

ก็อยากจะฟ้องพี่น้องประชาชน
เลือกตั้งครั้งหน้าก็เลือกกันเอา
ว่าอยากจะได้ตัวแทนของพี่น้องประชาชนแบบไหน

ร่างทั้งหมดที่เสนอมา
ไม่ว่าจะยื่นเป็นรายญัตติ

นึกว่าสวนั้นน่ะอะไรอะไรก็จะ ให้กากันง่ายๆละมั้ง
สวมีวุฒิภาวะครับ
มีความคิดมี วิเคราะห์แยกแยะได้
ว่าไหนควรอันไหนมันไม่ควร
เพราะกฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ
จะต้องดูแลผลประโยชน์ของประเทศชาติ
และดูแลผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชน
วันนี้ไม่มีร่างไหนพูดถึงเลยครับ

จะทำยังไงไม่ให้มีการซื้อเสียง
การเลือกตั้งแต่ละครั้งที่ผ่านมา

ผมเป็นเลขากรรมาธิการ
พัฒนาพรรคการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชน

และยังเป็นประธานอนุกรรมาธิการติดตามการเลือกตั้งซ่อม
ในตำแหน่งที่ว่าง ที่ผ่านมาเนี่ยครับ

การเลือกตั้งทั้งหมดเนี่ย
มันไม่บริสุทธิ์และเที่ยงธรรม
ไม่มีในร่างนี้เลย
มีแต่แสวงหาอำนาจเพื่อที่จะเข้ามาบริหารประเทศ

ผมเป็นสมาชิกวุฒิสภา
ด้วยความเป็นกลางทางการเมือง

ทั้งการเลือกตั้งบัตรใบเดียวเนี่ย
การเลือกตั้งปีหกศูนย์เนี่ย

มันพัฒนามาจากปี สี่สิบ ปี ห้าสิบ ยี่สิบ

ก็รู้ว่ามันเป็นยังไง

วันนี้เราเห็นควรว่าควรจะพัฒนาพรรค
พัฒนาการเมือง

บัตรใบเดียวนี่ให้มันดีขึ้น

จะตอบสนองพี่น้องประชาชน

เลือกตั้งกันทั้งห้าร้อยเขต

การลงสมัคร สส.

ไม่จำเป็นต้องสังกัดพรรคการเมือง
มันต้องพัฒนาให้ไปถึงจุดนั้น
เพราะว่ามาตราสี่เขียนไว้ชัดเจน
สิทธิ เสรีภาพ
ของประชาชนคนไทยทุกคน เท่าเทียมกัน
มันต้องพัฒนาไปได้อย่างนั้นครับ

ต้องพัฒนาจากบัตรใบเดียวให้มันดีขึ้นเช่น

คนที่ชนะที่หนึ่งนะครับ

มันถึงเป็นประชาธิปไตยเสียงข้างน้อยไง
ทำไมไม่พัฒนาจากบัตรใบเดียว คนที่แพ้การเลือกตั้งลำดับที่สองเนี่ย
แต่ที่ได้คะแนนไปอันดับหนึ่งเนี่ยของทั้งประเทศเนี่ย
มาเป็นบัญชีรายชื่อลำดับที่หนึ่ง เช่น ห้าหมื่น แพ้ห้าหมื่นหนึ่งมา
เอามาเป็นบัญชีรายชื่อลำดับที่หนึ่ง สี่หมื่นแพ้มาเป็นบัญชีรายชื่อลำดับที่สอง
ผมไม่ ปฏิเสธครับจะร้อย หรือว่าจะสี่ร้อย
บัญชีรายชื่อจะร้อยเดียว แต่ให้คนที่มาเนี่ย
มาจากการเลือกตั้งของประชาชน
ลองมาปรับวิธีอย่างนี้ดูสิครับ บัญชีหนึ่งร้อยคน
ไม่ต้องเสนอมาจากพรรคการเมือง เอามาจากบัญชีรายชื่อจากเขตเลือกตั้ง

คะแนนลำดับที่หนึ่งของประเทศ
เราเห็นควรให้พรรคการเมืองเนี่ย
เสนอชื่อรัฐมนตรีมันไม่จำเป็นจะต้องสังกัดพรรคการเมืองอยู่แล้ว
อย่างเนี้ย มันเป็นการพัฒนา
ก็อยากจะบอกกับท่านประธานครับว่า ทั้งสิบสามร่างเนี่ยนะครับ
อยากจะให้ท่านผู้ที่เสนอ ทุกท่าน มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยครับ
ให้มาถอนซะ วันพรุ่งนี้ให้มาถอน
ด้วยความปองดองครับอย่ามามัดมือชกเลยครับ
สมาชิกวุฒิสภานะครับคิดวิเคราะห์แยกแยะได้

ถ้ายังไม่มีการถอน ขอบคุณครับ